ช่วงนี้ปิดเทอมรอเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
คุณแม่ก็เลยให้อยู่ที่บ้านแล้วบอกคุณแม่ไปว่าอากาศมันร้อน
คุณแม่เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาช่างมาติดสปิงเกอร์ให้
เงินไม่มีค่าแอร์นะคะ
เดี๋ยวบอกเลขที่บัญชีให้แล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมภาคกลางที่ดิฉันอยู่ตอนนี้อากาศร้อนค่ะ
แต่ว่าภาคใต้เนี่ยวันนี้มีข่าวดีฝนค่อยลดลงเรื่อย
วันนี้ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่และไม่ได้ตกตลอดทั้งวันทั้งคืนด้วยนะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียม
จะเห็นว่าณช่วงเวลานี้ค่ะมีฝนก่อตัวขึ้น
ในทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน
ช่วงนี้เป็นช่วงของการก่อตัว

กลุ่มฝนกลุ่มนี้จะพัดเข้าสู่ชายฝั่งกลายเป็นฝน

ฝนไม่ได้ตกทั้งวันทั้งคืนแล้วตกช่วงบ่ายจนถึงค่ำ
ส่วนภาคเหนือวันนี้มีฝนหลงฤดูเข้ามาเช่นเดียวกัน

หลังจากนั้นค่ะพอฝนมามาช่วงบ่าย
จะมาแถบฝั่งตะวันตกของภาคเหนือ
ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่แม่ห้องศร

ระวังระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ

ส่วนภาคใต้เห็นไหมคะเนี่ยฝนมาช่วงบ่ายๆมาเต็มเลยค่ะ
ไล่มาตั้งแต่ชุมพรลากยาวไปจนถึงนราธิวาส
ภาคใต้ฝนไม่ตกมาก ทำให้คลื่นไม่สูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
จะเห็นว่าเป็นสีฟ้าๆบางๆแบบนี้
แสดงว่าคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
ถือว่าไปเที่ยวสุดสัปดาห์นี้ไปเที่ยวเกาะแกงต่างๆดีค่ะเยี่ยมเลย
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศภาคอีสานล่ะตรวจสอบภาคอีสานกันหน่อย
อีสานนี่เป็นสีเหลืองแสดงว่ายังคงมีความหนาวเย็นเกิดขึ้น
แต่น่าจะเป็นช่วงดึกจนถึงเช้าค่ะช่วงกลางคืน
แสดงว่าวันนี้ภาคอีสานนอนสบายอาจจะไม่ต้องเปิดแอร์นะคะ
ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเส้นความเย็นจากประเทศจีน
ยังคงแตะบางค่ะนู้น
แถวภาคอีสานตอนบนเส้นพันสิบสองเห็นไหมคะ
เส้นนี้จะทำให้เกิดความเย็นแถวแถวยอดดอยยอดภูจังหวัดเลย
น้องคายอุดรธานีนครพนมสกลนครค่ะอากาศดี
แต่ว้ายภาคกลางแดงแป๊ดแบบนี้เลยค่ะ
นี่เป็นความร้อนที่เกิดขึ้นในภาคกลางณวันนี้
ความร้อนเนี่ยไม่ใช่ร้อนแบบแดดจ้าด้วยนะร้อนแปลกค่ะ
ร้อนลักษณะฟ้าอึมครึมอึมครึมแต่ละพื้นที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ
วันนี้ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสาน
แต่นี่เป็นภาพของภาคใต้ค่ะที่จังหวัดสุราธานี
สุราธานีก่อนหน้านี้ฝนตกหนักมากจนถึงน้ำท่วม
ชาวบ้านเก็บของขึ้นสู่ที่สูงณวันนี้พอน้ำลงค่ะ
ชาวบ้านก็พยายามล้างคราบโคลนที่มากับน้ำป่า
อำเภอกาญจนบุเอ่ออำเภอกาญจนดิษฐ์ระดับน้ำลดลงจนเกือบสู่ภาวะปกติ
แต่ชาวบ้านบอกว่ายังไม่เอาลงหรอกกลัวเดี๋ยวฝนมาอีกตกลงมาซ้ำ
เดี๋ยวข้าวของเสียหายอีกงั้นเก็บไว้แบบนี้ก่อนละกันค่ะ
และอย่าลืมติดตามด้วยนะรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ

จะได้รู้ว่าเดี๋ยวฝนมาเมื่อไหร่ค่ะ
สำหรับใครที่เตรียมจะเดินทางเทศกาลสงกรานต์

เลี้ยวขวาเข้าสู่ภาคอีสานค่ะเส้นนี้

เพราะฉะนั้นพาไปดูอะไรที่มันเจริญตาเจริญใจ
จากท้ายรถคันข้างหน้าแล้วคือดอกคูณ
ดอกคูณบานเต็มข้างทางแบบนี้เลยค่ะ
สีเหลืองอารามถ้ารถติดติดมองข้างหน้าแล้วมันเบื่อ

แต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นลงมาถ่ายเซลฟี่เนอะ
เอาให้พอสบายตาสบายใจก็พอค่ะ
โอ้ยอากาศร้อน